เกิดขึ้นที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ

แต่เหตุการณ์นี้มีพระรอดด้วย

กลับมาเลยกลับมาเลย

อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี
แล้วรถคันที่เขาขับตรงมาปกติ

คนจะกลับรถก็คิดจะกลับก็กลับเลย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอุบลราชธานีค่ะ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าไปช่วยเหลือนะคะคนที่ติดอยู่ในรถ
คันที่ไปชนเนี่ยเป็นรถอีซูซูสีขาว
สภาพพังยับเยินเลยกระจกหน้าแตกหลังคายุบ
มีนายทองจันนำพรมอายุห้าสิบห้าปีเป็นคนขับ
และมีพระสองรูปเป็นผู้โดยสาร

คือเห็นจากสภาพคนข้างในต้องเจ็บอะต้องมีเจ็บ
ต้องมีเจ็บกันบ้างเนี่ยนะคะสอบถามคนขับรถคันนี้
ชื่อนายทองจันทร์ให้การว่ากำลังพระพาพระสองรูปนะคะ
ก็คือพระครูสุนทรสารวัตรเจ้าอาวาสวัดโนนเจริญ
ธุระกับพระติดตามอีกหนึ่งรูป

พอมาถึงจุดเกิดเหตุพยายามหักหลบแล้วตามภาพเลย
แต่มันหลบไม่ทันจริงนะคะก็เลยพลิกคว่ำ
แต่คนขับบอกปฏิหารจังเลยอะ

กำลังถามว่าอันนี้คือพระที่อยู่ในรถ

เนี่ยค่ะก็ถึงบอกพระรอดไงคะเหตุการณ์นี้

เคล็ดขัดยอกเล็กน้อย

ตัวเองก็ถูกชนเหมือนกันนะด้านหน้าขวานิดนึง
ไม่ไม่ค่ะไม่อยู่ค่ะไปเลยค่ะ

จดหมายเลขทะเบียนไว้
แต่คนอยากรู้ทะเบียนของพระมากกว่า

ทะเบียนรถของพระท่านสามเก้าแปดหก
สินี่ตีรังกานะคะเดี๋ยวตีรังกานะคะพระรอด